คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะไปดูลีลาการเสิร์งสาวกันตรึมของพี่ฝนธนสุนทรกันหน่อยนะคะ

จอแจ๊ริมจอ
เจ้าหญิงวงการลูกทุ่งฝนธนสุนทรนอกจากจะเสียงดีแล้วลีลาก็ไม่ธรรมดา
รำสาวกันตึมไปเลยสิคะ
เล่นใหญ่ใส่เต็มจนครูสอนเต้นต้องนั่งภูมิใจ
ยกแข้งยกขาลายใหญ่ลายชัดไม่มีเขิน
ออกสเต็ปเต็มที่จนเพื่อนต้องลุกหนีหลีกทางให้

เครื่องเรื่องร้องเต้นเล่นตลกก็ยังได้
เจ้าภาพงานหน้าฟอนแก้บนคงไม่ไกล
ดีไม่ดีล้วงหายให้โชคไปอีก